พี่แท็กซี่หิวข้าวแหละนะ
หาที่จอดเจอร้านและอาหารอีสาน

จอดแล้วคุณวรพรจอดเสร็จปั๊บ
ยังไม่ทันก้าวลงจากรถเลยครับ

แล้วมอเตอร์ไซค์ทำไมถึงเกิดไฟลุกขนาดนั้น

นี่ครับเกิดขึ้นที่ถนนสุขสวัสดิ์

ห่างจากสพพระสมุทรเจดีห้าสิบเมตร
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงช่วยกันดับก่อนเลย
ไฟไหม้รถจักรยานยนต์ไหม้รถแท็กซี่เขียวเหลือง

นางสาวพระวมลจารุเฉลิมรัฐ

คุณผู้ชมครับคนที่อยู่ซ้ายมือสุด

ต้องนำส่งโรงพยาบาลบางประกอบสาม

นะครับอายุสามสิบสามปีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย

เพราะว่ามนต์เธอขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อน้ำมันแกนลอน

จากปั๊มที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุฮะ
จังหวะที่ขี่ออกมาจากปั๊มน้ำมันไปเฉียวชนกับรถจักรยายนอีกคัน

รถจักรยานยนต์ของนางสาวกิติยา

พุ่งไปชนท้ายรถแท็กซี่ที่จอดอยู่ครับ

เนี่ยค่ะเราก็จะเห็นเปลวเพลิง
คือมอเตอร์ไซคันนั้นมีถังน้ำมันอยู่ด้วย

น้ำมันลาดตัวไอ้เหล็กชนเหล็กเกิดประกายไฟ

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลาสิบห้านาที
คุณผู้ชมลองคิดดูไหม้อยู่สิบห้านาที

ซี่คันนี้ก็ต้องงัดเพื่อที่จะเอาเชื้อเพลิงออกมา

ก็ต้องเพราะว่าแท็กซี่รุ่นแบบนี้ส่วนใหญ่ติดใช้ก๊าซทั้งนั้น

มีร้านอาหารอีสานได้รับความเสียหาย
ส่วนรถจักรยายนคันที่ชนท้ายไฟไหม้วอดทั้งคัน
ส่วนรถแท็กซี่ก็แม้ว่าจะมีการติดตั้งก๊าซนะครับ
แต่ตัวถังยางปกติไม่เกิดการระเบิด
พี่แท็กซี่เล่าแบบนี้คุณผู้ชมนะครับ
บอกว่าตอนเกิดเหตุเพิ่งจะดับเครื่องน่ะ
จะกินอาหารร้านอาหารอีสานให้อร่อยซะหน่อยหิวขับรถมายังไม่ทันก้าวขาลง
จากรถเลยฟังพี่เขาเล่าหน่อยครับ พักหนึ่ง ครับผม กำลังจะลงแหละ ได้ยินเสียงโครมโครมปุ๊บไฟลุกเลย อ๋อเหมือนมีอะไรมาชนท้าย ชนท้ายแล้วไฟลุกแล้วผมก็มาลงมาดูเอ้ามอไซค์ชนท้ายแล้วนี่หว่าเลยคันกระเด็นอยู่นู่น สองคันนั้นเขาเกี่ยวกันมา อ่า อ๋อครับ อืมครับ แล้วมาชนท้าย

อยู่ระหว่างการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เดี๋ยวรอให้คนเจ็บหายดีก่อน
จะเรียกมาสอบปากคำแล้วใครผิดว่าไปตามผิดครับ
เหตุการณ์นี้ก็อันตรายมากจริงนะคะ
มีทั้งประกายไฟจากการชน
แล้วก็มีเชื้อเพลิงอยู่ด้วยนะคะ